เพราะว่าพูดถึงเรื่องราวของผู้หญิงเนี่ยการถูกคุกคามทางเพศเนี่ยมันเกิดขึ้นได้ง่ายมาก
แต่บอกเลยว่าเตรียมเฮกันได้เลยสาวๆเพราะว่าพี่บุ๋มปนัดดาค่ะออกมาชี้แจงผ่านทางบันเทิงไทยรัฐของเราว่า
เรื่องกฎหมายของการถูกคุกคามทางเพศที่เธอเนี่ยต่อสู้มานานหลังจากที่เข้าประชุมสภาล่าสุดนะคะ
คณะกรรมการเตรียมร่างเป็นกฎหมายใหม่แล้วค่ะคือเกี่ยวกับเรื่องนี้เนี่ยพี่บุ๋มบอกกับบันเทิงไทยรัฐของเราเลยบอกว่า
ดีใจมากที่พี่เหนื่อยแล้วมันคุ้มมันเห็นผลตอนนี้เรื่องดำเนินมาเกินครึ่งทางแล้วนะคะ
และส่วนตัวพี่บุ๋มเองเนี่ยก็มองว่ากฎหมายใหม่นี่แหละที่จะช่วยแก้ปัญหาคดีฆ่าข่มขืนรวมไปถึงการถูกคุกคามทางเพศได้แบบครอบคลุมมากยิ่งขึ้นค่ะ
ถึงบทสรุปแล้วค่ะว่าจะมีอะไรบ้างนะคะที่ประเด็นอะไรบ้างยติอะไรบ้างที่เราจะเสนอในสภาใหญ่
มาดีใจใช่ข้อลงโทษต่างหรือว่าอุดช่องว่างที่เกิดขึ้นนะคะรวมถึงการเรื่องของการเก็บ ดี เอ็น เอ ของผู้กระทำความผิดว่าเออ

มันก็คงต้องเป็นสิ่งที่เราต้องสู้กันต่อไป
แต่นี่ถือว่ามาเกินครึ่งทางแล้ว โอ้โห ต้องบอกว่าผู้หญิงอย่างเรานะ ดีใจนะที่ได้ยินข่าวนี้ออกมานะคะ ก็เป็นกำลังใจให้กับพี่บุ๋มและการที่ต่อสู้แล้วก็ยืนหยัดเพื่อผู้หญิงอย่างเรามาแบบเต็มที่มากๆ เป็นกำลังใจให้